จากเหตุการณ์ที่มีการบุกเข้าไปจับกลุ่มนี่
ผับเขาเรียกว่าผับศูนย์เหรียญ คือเป็นสถานบันเทิงของชาวจีนอ่าใช่
ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีนแล้วก็มีสิ่งที่น่าตกอกตกใจนะ
ก็คือในผับแห่งนี้ทั้งขายยาเสพติดทั้งขายเหล้า
แล้วถ้าเสพไม่หมดในผับนะฝากไว้เลย
ใช่ ไม่ต้องเอากลับไปถ้าเอา กลับไป เออฝากเหมือนเล่าเลยถ้าเอา กลับไปเนี่ย เดี๋ยวเจอด่านตรวจ ฝากฝากเหมือนเหล้าเลย โอ้โ ห
งั้นฝากไว้ที่นี่เลยก็เลยเรียกว่าผับศูนย์เหรียญย่านยานนาวาเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมเมื่อวานมีการขยายผล
ไปจับกลุ่มชายชาวสิงคโปร์ซึ่งเป็นคนเอายามาปล่อยในผับ
โดยเฉพาะยาเสพติดแฮปปี้วอเตอร์
คุณผู้ชมไปดูช่วงจังหวะของการควบคุมตัวหน่อยฮะ

เพราะว่าไปตรวจผับศูนย์เหรียญย่านยานาวา
แล้วไปเจอยาเสพติดโอ้โหจำนวนมากเลยนะฮะ
ก็ต้องตามจับกลุ่มคนที่เอายาเสพติดไปปล่อยในผับศูนย์เหรียญแห่งนั้นนะครับ
นายโลจินอังหรือว่าเซ่งนะฮะอายุ ห้าสิบสาม ปีชาวสิงคโปร์
แล้วก็นายอองชาวเซียงอายุสามสิบสี่ปี

ถูกตำรวจนครบานจับกลุ่มที่บริเวณที่พักแห่งหนึ่ง

ก่อนจะนำกำลังเข้าไปตรวจค้นภายในห้องพัก

ไอซ์ไฟฟ์ไฟฟ์ยาอียาบ้าเคตามีนโคเคน
และยาเสพติดชนิดแฮปปี้วอเตอร์

แฮปปี้วอเตอร์นะคุณมันเป็นการผสมนะคุณ
เอายาเสพติดนั่นมาผสมนะฮะ
ยาบ้าเอยยาอีเอยหรือ ว่า ยาธรรมดออะไรมาผสม โอ้ยมัน ยิ่ง
แล้วมันทำให้สนุกด้วยมากกว่ายาเสพติดตัวเดียว

เอาไปค้าเพราะมันผิดกฎหมายหมดเลยนะครับ
ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่ไปพบอีกอย่างคุณ

พบลำโพงในห้องหลายตัว

เพราะว่าพ่อลูกคู่นี้เวลาส่งยาเสพติดไปที่ผับนะคุณ
หรือว่าเอายาเสพติดมาจากชายแดนเนี่ย
เขาซุกซ่อนไว้ภายในลำโพง

ไม่มีไม่เปิดเกะเปิดเพลงเปิดเสียงไม่มี

คือเหมือนกับว่าพอมีการเคลื่อนย้ายลำโพง
ขนถ่ายลำโพงไปมันก็ไม่ผิดสังเกตไง

ลื้อลำโพงออกมาเลยโอ้โหยาเสพติดเพียบนะฮะ

กระบอกกระสุนเก้ามมแล้วก็จุดสองสองรวมแปดสิบสี่นัดนะครับ

ทยอยนำยาเสพติดใส่ลำโพงมาจากประเทศเพื่อนบ้าน

ก่อนนำมาพักไว้ที่คอนโดภายในกรุงเทพ
แล้วก็นำไปผสมสารเคมีบรรจุใส่ซอง

จำหน่ายให้กับสารบันเทิงต่างแล้วก็ร้านค้า
หนึ่งในนั้นก็คือสถานบันเทิงย่านยานาวา
ที่ตำรวจเพิ่งไปบุกจับกลุ่มนะครับ
ทีนี้ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจนครบาล
พลตำรวจตรีธีรเดชเปิดเผยบอกว่า

จากหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมมาได้นะ

เป็นนักเคมียาเสพติดด้วยคุณ

ขนาดนั้นเลยเหรอเป็นนักเคมียาเสพติด
เป็นนักผสมสารเสพติดชนิดต่าง

ทั้งสนยานาวาสนสุธิศาล

ทีนี้ต้องลุยตรวจสถานบันเทิง

แล้วเนี่ยกรณีที่บอกว่าเป็นข่าวดังมา

ไปเสพยากันที่ผับอะไรแถวสาธรณ์ยานวา

ภาพเก่าที่ไปบุกจับเนี่ยนะ

วิบวับแล้วมีคาแคร์อยู่ข้างหน้าใช่ไหม

ใช่ เรื่องนี้รองโจ๊กค่ะ

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะคะสั่งการเลย

เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นแบ็คลิสต์เลยนะ

แล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบเส้นทางยาเสพติด

แล้วก็มีนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีน

คุณชูวิทย์ออกมาแฉแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้มีการปิดข่าวด้วยค่ะ
ขณะที่การดำเนินคดีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนเหล่านี้
ที่มีสารเสพติดในร่างกายประมาณร้อยกว่าคน
ตำรวจสนยานาวาสอบสวนเบื้องต้น
ให้การรับสาภาพ สี่สิบแปด คนนะคุณนะ
ทีนี้นำตัวไปส่งฟ้องด้วยวาจาที่สารแขวงพระนครใต้
แต่พอไปถึงศาลปรากฏว่าผู้ต้องหากลับคำนะคุณ
เหลือเจ็ดคนซึ่งเป็นชาวจีนสี่คนและคนไทยสองคน
รับสาภาพว่าเสพยาแค่นั้นเอง
จาก สี่สิบ กว่าคนที่ตอนรับตอนแรกรับสาภาพในชั้นสอบสวนนะ
สารก็พิพากษาจำคุกคนละ หนึ่งถึงสอง เดือนปรับ แปดพัน
จำเลยสาภาพก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับ

ส่วนที่เหลือซึ่งให้การปฏิเสธในชั้นศาลเนี่ย
ตำรวจก็ยื่นคำร้องขอผัดฟ้องต่อสารต่อ

ประมาณสักสี่สิบคนที่อยู่เกินวีซ่า

ซึ่งตำรวจก็ยื่นฟ้องต่อสารในวันนี้นะครับ
แล้วก็สิ่งที่คุณชูวิทย์แฉออกมาอีก
ว่ามีอีกหลายพื้นที่ที่เป็นอย่างนี้
สถานบันเทิงที่ โอ้โหชาวจีนเข้ามาเปิดผิดกฎหมาย
แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราสนับสนุนอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ไอ้ประเด็นที่ต้อง ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ